คุณผู้ชมคะคลิปนี้แชร์กันสนั่นโซเชียลจริง
เหตุการณ์เกิดขึ้นในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
เด็กนักเรียนหญิงชั้นมหนึ่งค่ะใส่ชุดพละนะคะ
คือตอนแรกเหมือนกับว่าเด็กนักเรียนหญิงเขาทะเลาะกัน
เคลียร์ปัญหากันแล้วก็มีแม่ของหนึ่งในนักเรียนอะ
เดินมาตำหนิลูกตัวเองมาห้ามลูกนั่นแหละ
แต่กลายเป็นว่าลูกโมโหแม่ด่าแม่หยาบคล้ายและแรงมากนะคะ
แล้วตบตีแม่และถีบแม่ต่อหน้าเพื่อนเพื่อนก็ต้องมาห้าม
พอแม่ออกไปด่าแม่ไล่หลังอีกต่างหาก ไปดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ โอ้โห

เขาก็เตือนลูก ก็คงไม่อยากจะให้ลูกไปทะเลาะกับใครอะนะ แม่ก็ ทำท่าเหมือนจะตีลูกนั่นแหละ ด้วยความเป็นห่วงไงคะอยาก จะดึงลูกออกไปจากวงทะเลาะกันแบบนี้แต่กลายเป็นว่าลูกเองนั่นแหละ ทำมือปัดไปปัดมาเหมือนจะจะตบแม่ แล้วยกขาขึ้นอย่างเงี้ยเห็นไหมแล้วผลักแม่ด้วยครับ เหมือนมาตามลูกกลับ บ้านด้วยอะเออ ครับ
แล้วถีบแม่ด้วยเพื่อนห้ามก็ไม่ฟังคือด่าแม่แรงมากนะคะคือด่าแม่ว่ายุ่งอะแต่มันไม่ใช่คำนี้มันเป็นคำสอเสือ คำแรงอะ จนตอนหลังพอแม่ขี่รถจักรยานยนต์ออกไป ลูกสาวคนนี้ยังตะโกนด่าแม่ทิ้งท้ายอะค่ะ ครับ
นี่แม่ไปแล้วนะคะ ยังลุก ขึ้นมา ตะโกนแบบที่คุณผู้ชมได้ยินขออนุญาตไม่พูดซ้ำก็แล้วกัน ติดไอ้ดาว ติวติว
เกิดอะไรขึ้นกับสังคมอันนี้คือคำถามที่คนได้เห็นคลิปนี้นะคะ ครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับคุณแม่ของนักเรียนหญิงที่อยู่ในคลิป คุณแม่เล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น แปด ธันวาคม
แม่ไปรับลูกสาวกลับบ้านเห็นลูกกำลังเคลียร์ปัญหากับเพื่อน
เป็นเพื่อนที่เรียนชั้นเดียวกันแต่คนละห้องแม่ก็เห็นว่าก็ไม่รู้ว่าจะทะเลาะกันรุนแรงหรือเปล่าไง
แม่ก็พยายามจะไปห้ามจะพาลูกสาวกลับบ้านแต่ลูกสาวมีพฤติกรรมก้าวร้าวใส่
คือลูกสาวด่าแม่เพราะหาว่าแม่ทำไมไม่เข้าข้างเธอทำไมแม่เข้าข้างเพื่อนเธอ
แม่ยืนยันว่าก่อนหน้านี้ลูกสาวไม่เคยก้าวร้าวแบบนี้ก็คงจะโมโหมากจนควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้
แม่บอกว่าทำความเข้าใจกับลูกสาวแล้ว ได้คุยกันแล้วนะฮะ
คือความเป็นแม่ค่ะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมแม่บอกแม่ให้อภัย
ยังไงก็ลูกอะเนาะแม่ก็เลยบอกว่าอยากให้สังคมให้อภัยกับลูกสาวแม่ด้วยได้ไหม อืม
จะอบรมลูกสาวแม่ให้ดีกว่านี้ค่ะ
กำลังโชว์เหนือเพื่อนประมาณนี้แล้วแม่ก็แบบ
เราก็เป็นผู้ใหญ่คนเดียวด้วยไงแม่เข้าไปแล้วเราก็จะห้ามเขามันก็นั่นแหละ
เกิดจะฟิลประมาณนั้นไป แล้วหลังเกิดเหตุก็แยกย้ายกัน
ค่ะแยกย้ายกันค่ะแล้วก็ไปรับลูกให้กลับบ้านปกติ
คุยกันไหมหลังจาก ลูกว่าไงบ้าง คุยคุยค่ะ เขาก็เข้าใจค่ะ
เขาก็คุยคุยกันแล้วเขาบอกว่าอย่าไปทำอย่างนี้อีกนะ
แต่มาดูที่มันดูไม่ดีไปทำอย่างนั้นเขาก็สอน
แม่โกรธลูกไหม อ่าเราโกรธแต่เขาเป็นลูกเรา
เราก็กดแค่แป๊บเดียวเราก็พยายามอธิบายมากกว่า อืม
ก็ให้อภัยให้อภัยเขาตั้งแต่วันนั้นแล้วก็ไม่มีอะไรกันอืม
แล้วลูกตอนนี้สภาพจิตใจลูกเป็นยังไงบ้าง
เขาก็จะกลัวค่ะแล้วเขาก็อายสังคมอะไรอย่างนี้
จริงมันเป็นเหมือนแบบอารมณ์ของเด็กวัยรุ่นทั่วไปอะค่ะ
ถ้ายังไงก็ให้อภัยเด็กเขาไปเถอะมันก็
แม่เองก็เป็นแม่เนาะเราก็ให้อภัยลูกตั้งแต่วันแรกแล้วล่ะค่ะ
ก็อยากให้สังคมให้อภัยเนาะเด็กเขาจะได้เดินต่อไป
โอ้โหฟังคุณแม่พูดแบบนี้หัวอกคนเป็นแม่น้ำตาจะไหลเหมือนกันนะ
ครับ อืม ขนาดแบบลูกเป็นขนาดเนี้ย

ก็อยากจะให้สังคมให้อภัยลูกแม่ด้วย
แต่คนก็วิพากษ์วิจารณ์เยอะมากจริงค่ะคุณแม่ค่ะ
ทีมข่าวได้ไปคุยกับน้องนักเรียนหญิงที่อยู่ในเหตุการณ์

น้องก็บอกว่าโอ้โหคลิปนี้ถูกสังคมต่อว่าหนักมาก
ก็จะจำไว้เป็นบทเรียนจะปรับปรุงตัวเองให้ดียิ่งขึ้น
หนูสงสารน้องนะคะแต่ว่าเหมือนให้น้องเป็นบทเรียนนะคะหนูก็เลย
หนูก็เลยเหมือนว่าช่วยน้องได้เท่านี้แล้วค่ะ
เหมือนว่าน้องน่าจะหงุดหงิดอารมณ์ขึ้นนะคะ
เหมือนว่าเขาเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ค่ะ
น้องน่าจะทำไปแบบนั้นค่ะ
แล้วคือก่อนที่จะจบคลิปเหมือนน้องเขาจะมาทำพวกหนูด้วย

น้องเขาบอกว่าทางน้องเสียหายอะไรประมาณนี้ค่ะ
แต่น้องเป็นคนบอกให้พวกหนูถ่ายคลิปได้เลย
แต่ว่าหนูมีเจตนาว่ากลัวว่าน้องเขาจะทะเลาวิวาสกัน
ก็เลยถ่ายคลิปคู่ไว้ก่อน อืม
ส่วนคุณครูและผู้บริหารโรงเรียนนะคะ
ก็ไปที่บ้านของน้องนักเรียนหญิงที่อยู่ในคลิปที่ทำร้ายแม่นะคะ

ก็ได้ข้อมูลมาว่าคนในครอบครัวเขาเคลียร์กันแล้วอะค่ะ
เขาก็ขอโทษขอโพยกันแล้วเคลียร์กันแล้ว
โรงเรียนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวโรงเรียนก็จะช่วยก็แล้วกันนะ
จะคอยสอดส่องพฤติกรรมของน้องนักเรียนหญิงคนนี้ให้มากยิ่งขึ้นค่ะ
หลังจากรู้เรื่องเหตุการณ์ก็ไม่ได้คุยกับน้องเลยครับ
ก็แต่ได้โทรถามทางคุณแม่เพราะเรามีเบอร์ผู้ปกครองอยู่นะครับ
ก็โทรมาสอบถามว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไรคุณแม่ก็เล่าให้ฟัง นะครับ

ในข่าวมันจะเป็นแบบเหมือนร้ายแรงใช่ไหมครับ
แต่ความเป็นจริงมันมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ทีนี้ค่ะเรื่องของการประเมินสุขภาพจิต
ของน้องนักเรียนหญิงคนนี้และคุณแม่
คุณผู้ชมก็ถามมาเหมือนกันนะคะว่าควรจะมีการประเมินหรือเปล่า
โดยเฉพาะบางทีคนที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์โกรธของตัวเองได้
ตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปแล้ว
ไปถึงบ้านของน้องคุยกับน้องคุยกับแม่เรียบร้อย
กับคุณแม่ก็ปรับความเข้าใจกันแล้วนะคะ

ก็จะช่วยดูแลเรื่องของสุขภาพจิตของน้องนักเรียนหญิงคนนี้ให้มากยิ่งขึ้นนะคะ